พริตตี้สาวคนหนึ่งก็เรียกวินรถจักรยานยนต์ผ่านแอปพลิเคชันดังนะครับ
จากนั้นคนขับรถจักรยานยนต์ก็มาถึงที่แล้วก็แนะนำตัวผมมาจากแอปนี้นะครับ
แล้วก็จะพาพริตตี้สาวคนนี้ไปส่งยังพุทธมณฑล
เพราะว่าพิตตี้สาวเรียกแล้วก็โดยสารไป
จริงเธอบอกว่าถ้าไม่มีธุระด่วนจำเป็นนะเธอก็ไม่ค่อยอยากจะนั่งนะ
รถจักรยานยนต์คือกลัวนะครับ
แต่ปรากฏว่าคนขับรถจักรยานยนต์ผ่านแอปดังเนี่ย
มาถึงแนะนำตัวไม่มีหมวกกันน็อกมาด้วย
มีหมวกของตัวเองใบเดียวทีนี้ก็ถอดออกให้พิตตี้สาวให้ผู้โดยสารสวม
ตัวพิตตี้สาวบอกอะไรกันเนี่ยหมวกกันน็อกสำหรับผู้โดยสารก็ไม่มี
หลังจากนั้นเกิดอุบัติเหตุเธอเกือบเอาชีวิตไม่รอด
และสิ่งสำคัญคือได้เงินชดเชยเยียวยาจากบริษัทแอปดังเนี่ยนะฮะ
แค่ห้าพันบาทเธอบอกจะไปพอยาไส้อะไร
แค่ค่ารักษาพยาบาลก็เกินแล้วเธอทำงานเป็นพริตตี้ได้วันละ สองพัน สามพัน บาท
และทีนี้ตัวก็แทบจะเอาไม่รอดอยู่แล้วนอนโรงพยาบาลครึ่งเดือน
ก็เลยออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมนะฮะ
ก็ขอความช่วยเหลือจากนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
เพื่อให้ความช่วยเหลือทางด้านของกฎหมายนะครับ
ิตตี้สาวรายนี้ก็คือนางสาวนับ๑๐บุญรวยดีหรือว่าน้องปิ๊กอายุ๒๙ปี
เธอก็เล่าให้ฟังถึงกรณีการเกิดอุบัติเหตุเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายนเวลาหนึ่งทุ่มนะครับ
เธอได้ใช้แอปพลิเคชันผ่านมือถือเรียกวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างบริษัทดังบริษัทหนึ่ง
เธอจะไปจากย่านบางบอนบ้านของเธอนะฮะ
ให้วินไปส่งที่พุทธมณฑลเพื่อจะไปติดต่องานไปทำธุระ
เมื่อคนขับมารับที่บ้านนะครับคนขับก็แนะนำตัวเอง
บอกว่าผมก็มาจาก วินผ่านแอปพลิเคชันที่เรียกนี่แหละครับ
แต่สิ่งที่สำคัญที่พริตตี้สาวคนนี้ให้ข้อมูลก็คือ
คนขับรถเนี่ยสวมหมวกนิรภัยแล้วก็มีหมวกแค่ใบเดียว
ส่วนหมวกสำหรับผู้โดยสารไม่มี
คนขับรถก็เลยถอดหมวกนิรภัยให้ตัวพริตตี้ใส่

งงเหมือนกันทำไมไม่มีหมวกนิรภัยให้กับลูกค้าให้กับผู้โดยสารนะครับ
เธอก็กล้ากลัวแต่ก็ต้องนั่งไปเพราะไปทำธุระนะครับ
ทีนี้แหละฮะ รถจักรยานยนต์วินคันนี้ก็ขับรถจนไปถึงถนนบางบอนห้า
และเธอบอกว่าก็ขับรถเร็วเหมือนกันนะ
ขับรถเร็วตัวคนขับไม่สวมหมวกกันน็อกอยู่แล้วเกรงจะไม่ปลอดภัยอยู่แล้ว
แต่ปรากฏพอมาถึงถนนบางบอนห้าหน้าบริษัทสุภาพรพลาสติกเนี่ยฮะ
วินจักรยานยนต์ขี่รถด้วยความเร็วเสียหลักพลิกคว่ำกลางถนน
ศีรษะของเธอกระแทกพื้นจนเจ็บหลังแล้วก็ข้อเท้าซ้ายมาก
มานำตัวส่งโรงพยาบาลบางประกอบแปด
เมื่อถึงโรงพยาบาลนะแพทย์นำเข้าห้องฉุกเฉินทันที
กระดูกสันหลังยุบนิ้วซ้ายหักนะครับต้องนอนอยู่โรงพยาบาลถึงสิบสองวัน
แล้วก็มีการนัดทำกายภาพบำบัดอย่างต่อเนื่อง
ถ้าจะหายกลับมาเป็นปกติอย่างน้อยต้อง สองถึงสาม เดือน
เธอก็เลยบอกเธอขาดรายได้มาจุนเจือครอบครัว
และเมื่อไปติดต่อบริษัทที่เธอเรียกวินจักรยานยนต์ผ่านแอปเนี่ยนะ
ทางบริษัทให้มาแค่ ห้าพัน บาทนะคุณ
และบอกว่าถ้าอยากได้มากกว่านี้ ก็ไปสู้กันที่ศาล ไป ฟ้องร้องเอา ประมาณ สองถึงสามเดือนค่ะ อย่างเร็ว นะ
เธอเลยบอกว่าเธอทำงานได้วันละ สองพัน สามพัน บาท
แต่เขาให้มาแค่นี้เธอคิดว่าไม่ยุติธรรม
ไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้กับใคร
และก็อยากให้ทางบริษัทรับผิดชอบ ให้ ความเป็นธรรมต่อเธอด้วย นะครับ คือเรา บอกเขา ว่าเราเกิด อุบัติเหตุจากเกสเข้าไป ทางเฟซบุ๊กของเกส หนูมาเจ็บขนาดนี้ได้ห้าพันไม่โอเคเลย เราอยากจะเรียกร้องอะไรให้เขาเข้ามาดูแลไหม พี่เขาควรเขาไม่มาเยี่ยมหนูเลยนะคะอยู่อยู่โรงพยาบาล
เขาก็ปล่อยไม่สนใจหนูเลยอะเหมือนแบบโดนปล่อยทิ้งไว้ที่โรงพยาบาลแบบเหมือนเขาไม่สนใจ ไม่รับผิดชอบเลยหนูเลยอะ เออนะฮะทางด้านของทนายรณรงค์บอกว่า
ทำหนังสือเป็นจดหมายแจ้งไปบริษัทดังกล่าว
ทนายก็บ่นมาโอ๊ยค่าตอบแทน ห้าพัน บาทมันไม่ได้หรอกนะครับ
เพราะว่าผู้เสียหายเป็นพริตตี้ในงานมอเตอร์โชว์นะครับ
แล้วก็บาดแผลเนี่ยโอ้โหบาดเจ็บขนาดนี้
ค่าใช้จ่ายธรรมดามันต้องสูงกว่า ห้าพัน บาทอยู่แล้ว
ในทางกฎหมายกรณีผู้ขับขี่

แต่เป็นตัวแทนของบริษัท
เพราะเวลาเราเรียกใช้งานเรียกผ่านแอปพลิเคชัน

ผู้ให้บริการคือคนขี่รถจักรยานยนต์

แต่ทางบริษัทก็ต้องรับผิดชอบแบบเต็มด้วยนะครับ
ดังนั้นเรื่องนี้ก็ทนายรณรงค์บอกว่า
เดี๋ยวจะจัดการดูแลให้ความเป็นธรรมแก่พริตตี้สาวคนนี้ด้วยนะฮะ
แล้วก็ฝากไปถึงบริษัทบอกว่า
อย่าโยนทุกอย่างให้กับคนขับทำแบบนี้ไม่ได้
ทางบริษัทต้องรับผิดชอบให้มากกว่านี้นะครับ
ก็ต้องรอความคืบหน้าของเรื่องนี้กันนะครับ